ชนบุรีคุณผู้ชมคะรถคันนี้เนี่ยข้างในมีผู้ชายคนนึงนั่งดมกาวอยู่ค่ะ
ชาวบ้านเขาเห็นแล้วก็ไม่สบายใจแจ้งตำรวจมาให้มาช่วยดูหน่อย
ครับ มาช่วยควบคุมผู้ชายคนนี้หน่อยแล้วเขามาแล้วเขามาถึงแล้วเนี่ย
เขามาเจออะไรไปดูคลิปนี้กันค่ะ

คุณสืบสกุลช่วยแปลให้ดิฉันฟังหน่อยสิ
ผมก็ฟังเขาไม่ออกเหมือนกัน
คืออาการนี่แบบว่าเต็มแก่แล้วอะ
นะคือตำรวจก็คงเห็นท่าแล้วแหละอาการอย่างนี้มันใช่แล้วล่ะนะคะ
พอจะเข้าไปคุมตัวก็โดนโวยวายใส่เหมือนกับมึนเมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ตาก็ลอยแบบนี้นะคะขัดขืนจะให้ขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอม
แต่สุดท้ายนะคะก็ต้องไปแต่โดยดี
นี่เป็นช่วงเวลาสี่ทุ่มของเมื่อคืนวานนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาชนบุรีค่ะประชาชนแจ้งมาบอก
เนี่ยมีคนจอดรถแล้วนั่งดมสารระเหยอยู่ข้างลานจอดรถห้างสรรพสินค้าพัทยาใต้
ที่บังละมุงชนบุรีช่วยไปดูหน่อยตำรวจก็ไปเลยค่ะ
พอไปถึงพบรถเก๋งคันนี้ค่ะทะเบียนเป็นระยองนะคะ
จอดเปิดไฟฉุกเฉินตำรวจแสดงตัวแล้วข้างในเจอนายทงชัย
ดนชมหงอายุห้าสิบสองปีแหมกำลังเพลินเลยค่ะดมสารระเหยอยู่ในรถ
มือเนี่ยคือตำรวจเขาบอกว่าทั้งมือทั้งเสื้อผ้าเนี่ย คลุ้งไปด้วยกลิ่นกาว โอ้โห
คละคลุ้งไปทั่วเลยนะข้างในก็ยังมีกาวอีกสามกระป๋อง
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะนายทงชัยเนี่ยอย่างที่เห็นคุยไม่รู้เรื่องค่ะ
มึนเมานะคะโวยวาย สุดท้ายก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ข้อหาดมสารระเหยก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้ก็ต้องขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ
ให้ไปอยู่ในความดูแลของตำรวจก่อนไม่น่าไว้วางใจค่ะ